โอ้โหคลิปนี้หวัดเสียวจริงจริงนะคะเพราะว่าน้องนี่อายุสองขวบเท่านั้นเองค่ะแล้วเมื่อกี้เราจะเห็นว่าหน้าต่างเนี่ยมันเปิดอยู่เขาก็คาดกันว่าน้องน่าจะออกมาจากหน้าต่างนี่แหละแล้วก็เดินเล่นเดินอยู่บนหลังคานะคะแล้วก็อาจจะเดินพลาดเหยียบพลาดหล่นลงมาแบบนี้ค่ะที่หล่นลงไปหลุดสายตาเราไปเนี่ยปรากฏว่าเพื่อนบ้านที่อยู่
แล้วก็มาช่วยรับเอาไว้ได้ทันค่ะรับตัวเด็กเอาไว้ได้ทันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะคะที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี คุณปิยนุชค่ะเป็นคนที่รับเด็กเอาไว้ได้เนี่ยมุมเนี่ยค่ะที่เมื่อกี้หลุดไปจากกล้องวงจรปิดแล้วหล่นลงมาแล้วเขาเข้ามารับได้ทันทีนะคะเธอบอกตอนแรกเนี่ยได้ยินเหมือนเสียงแมวร้อง แล้วสงสัยทำไมแมวร้องนานจังเลยไม่หยุดสักที นะคะเงยหน้ามองขึ้นไปดูก็เห็น อืมครับ
ว่าเป็นเด็กเนี่ยกำลังหล่นลงมาก็เลยตะโกนเรียกให้คนแถวนั้นมาช่วยเอาเด็กลงแต่ยังไม่มีใครมาเธอก็เลยตัดสินใจเข้าไปรับตัวเด็กเอาไว้ค่ะก็ช่วยได้ทันนะคะเด็กไม่เป็นอะไรมากมีรอยฟกช้ำตรงแขนกับเท้าตอนที่พาเด็กไปส่งที่บ้านเนี่ยก็ปรากฏว่าแม่เองก็กำลังหาตัวเด็กอยู่เหมือนกันนะคะว่าหายไปไหนนะแม่ก็ไม่รู้ว่าลูก

คือผู้ปกครองเด็กเขาบอกว่าประตูปิดนะคะเพราะ ว่าลมมันพัดประตูปิดเขาก็คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดอะไรเขาตื่นมาเพราะประตูปิดนี่แหละ แต่ว่าก็คาดว่าเด็กเนี่ยน่าจะออกมาทางหน้าต่างปีนออกมาก็ตกใจมากไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วก็ต้องขอบคุณพลเมืองดีที่ช่วยในครั้งนี้ด้วยนะคะไม่คิดว่าเด็กจะปีนหน้าอา เออ
ต่างออกไปค่ะ เด็กกำลังซนเนาะ ให้ฝากดูแลกันใกล้ชิด อย่าให้คลาดสายตา นี่ว่าอยากดูแลใกล้ชิดแล้วยังยังยังพลาดนิด ครับ อืม
ปีนหน้าต่างไง วิ่งหากันทั่วบ้านเลยวันนั้นอะ
พอดีได้ยินเสียงน้องว่าใช่เด็กคนนี้ไหมก็เลยวิ่งไปดูโอ้โห

ยินดีด้วยนะคะที่น้อง ปลอดภัยแต่อันนี้ ก็เป็นอุทาหรณ์สำคัญจริงๆเด็กกำลังซนอืมโอ้ ต้องระวัง